คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ

ผู้ชายคนนี้จู่น้องนักเรียนสองคนเดินมาด้วยกัน
หมัดตรงใส่หน้าเขาไม่มีเหตุผลเลยนะคะ
พอตำรวจมาถึงปุ๊บพยายามจะจับตัว
ต่อยตำรวจอีก ซะงั้นค่ะ ครับ ไม่ทำอะไรนะพี่ มาเลย ไม่ทำอะไร
เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วก็โดนตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ

เจ้าของคลิปซึ่งเป็นพลเมืองดีเล่าบอกว่า
คือเขาเห็น น้องนักเรียนผู้ชายสองคนเนี่ย เขาบอกพ่อเลย
เดินกลับบ้านแถวปากซอยลาซานนะคะ

คนที่ถูกจับเข้าไปต่อยหน้าเด็กโดยที่ไม่มีเหตุผล
แล้วเด็กเขาจะสู้ได้ไหมเขาไม่มีทางสู้หรอกค่ะ
พลเมืองดีเขาก็เลยเข้าไปห้ามพยายามเอาตัวของตัวเองไปบังไปกันน้องไว้
แล้วก็ถามกลับไปที่ผู้ชายคนนั้นว่าทำน้องเขาทำไม
ผู้ชายคนนั้นบอกอ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทั้งที่หมัดตรงใส่หน้าน้องไปแล้วค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีทำไงโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะ
จังหวะที่รอตำรวจเนี่ยผู้ชายคนนั้นจู่เดินหนีไปเลย
พลเมืองดีขับรถตามไปห่างเพื่อรอตำรวจ

มาถึงนะคะก้าวร้าวใส่ตำรวจด่าทอพลเมืองดี
จนตำรวจต้องกันพลเมืองดีออกมาก่อน

ก่อนที่ชายคนในคลิปจะเข้าไปขอโทษเด็กนะคะ
วิธีการขอโทษของเขาคือก้มกราบเท้าของเด็ก

ก็เลยตำรวจถามน้องว่าน้องยอมไหม

ถ้าเกิดยอมเนี่ยวันหลังเขาอาจจะไปทำร้ายคนอื่นอีกนะคะ

ดีกรีความร้อนแรงมันเพิ่มตรงนี้แหละ
ชายคนในคลิปไม่พอใจพลเมืองดีนะคะ
ทีนี้ตำรวจต้องกันท่าไว้ก่อนต้องกันไว้ก่อน
หลังจากนั้นค่ะชายคนนั้นไม่พอใจตำรวจด้วย
ก่อนที่จะไปชกตำรวจ ตำรวจ ก็เลยตัดสินใจล็อกตัวใส่ กุญแจมือ เลย นะคะโทรบอก พ่อเลยลูกโทรบอกพ่อ โทรบอกพ่อ
คือพลเมืองดีเขาไม่ยอมเลยล่ะเขาบอกคนนี้มาทำเด็กทำไม
อยู่ก็มาทำคนอื่นเขาแล้วก็กลัวไงถ้าตำรวจไม่จับไปเนี่ย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมาทำคนอื่นอีกตำรวจ ช่วยจับหน่อยเลย เออเอ
แล้วตำรวจก็โดนซะเองด้วยตำรวจโดนต่อยเลย
นี่ไงประเด็นอยู่ตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ก็มีการตั้งข้อคำถามว่าถ้าเกิดว่าตำรวจไม่โดนต่อยคุณจะจับป่ะ
คือถ้าเกิดว่าเด็กโดนต่อยอย่างเดียวเนี่ยเพราะอะไรอะ
เพราะว่า ตอนที่เด็กโดนต่อยเนี่ย คือเหมือนตำรวจจะไกล่เกลี่ย
ใช่คือตำรวจจะไม่จับนะฮะ
พลเมืองดีเขาเลยไม่ยอมบอกตำรวจต้องจับไปซิ
ทำร้ายร่างกายนะคะทำร้ายร่างกายแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็โดนจับนะคะ
ล่าสุดน้องคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยโทรมาขอบคุณ
แล้วก็แจ้งบอกว่าชายคนดังกล่าวโดนไปสองข้อหาคือทำร้ายร่างกาย
นี่นะคะ กับทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่